เพื่อไทยจากจังหวัดเชียงรายครับ ผมต้องขอขอบคุณพรรคเพื่อไทยที่
ได้ให้โอกาสผมในการที่จะอภิปราย โดยใช้สิทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา
ในฐานะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
และอีกฐานะหนึ่งนะครับท่านเป็นประธานคณะกรรมการ
นโยบายพลังงานแห่งชาติ ที่ล้มเหลวในการแก้ปัญหาน้ำมัน
และปล่อยให้มีการทุจริต ท่านประธานครับ
ในการอภิปรายของผมในวันนี้นะครับผมมีความประสงค์จะให้พี่น้องประชาชน
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทราบว่าท่านนายกไม่อยู่ที่นี่
ขออนุญาตฝากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ท่านพลเอกชันชัยรัฐมนตรีกลาโหมตัวจริงได้กรุ
เอาทุกถ้อยคำไปแจ้งให้ท่านนายกได้ทราบด้วย
ผมจะขอเปิดโปงขบวนการแก๊งทุจริตน้ำมันครับ ขออนุญาตชาร์ตอันแรกนะครับ
โดยงานราชการทุกวันนี้นะครับมีส่วนเกี่ยวข้อง
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งทั้งหมดเนี่ยครับ
เราสามารถที่จะแกะจะแก้ออกมาได้เลยครับเป็นเรื่องๆครับ
ผมจะมีคดีที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้นะครับนำเสนอให้พี่น้องประชาชนแหละ
ท่านประธานได้รับทราบไว้สองสามคดี
เรื่องแรกนะครับพลเอกประยุทธ์ในฐานะที่เป็นคณะกรรมการพลังงานแห่งชาติ
ท่านไม่รู้เลยเหรอครับหรือว่าหลับตาหรือว่ามองไม่เห็นว่ามีการทุจริต
ท่านปฏิเสธไม่ได้แล้วครับเพราะว่าในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการพลังงานแห่งชาติ
และท่านยังเป็นนายกรัฐมนตรีอีกด้วยครับ
ทุกวันนี้นะครับท่านประธานครับพี่น้องประชาชนเนี่ยเดือดร้อน
มีความจำเป็นในการใช้ชีวิตไม่ปกติสุขครับ
เรื่องสินค้าอาหารน้ำมันแพงเนี่ยทำให้เดือดร้อนไปหมดครับ
แต่ละครั้งท่านประธานเห็นไหมครับว่าเวลาเราจะ ลดราคาน้ำมัน ยี่สิบสามสิบ สตางค์
คณะกรรมการพลังงานแห่งชาติโดยท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยครับ
ก็จะมีการประชุมมีการโอ้โลปฏิโลมเสร็จแล้วก็ลดไปนิดหน่อย
แต่ถึงเวลาขึ้นน้ำมันเนี่ยครับบางครั้งขึ้นสองบาทสามบาท
ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นการปลอบใจที่ ไม่ถูกเรื่องครับ
ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยครับว่าไปแล้วเนี่ยท่านก็เหมือนกับคนโหดเลวดี
ท่านเองเป็นประธานพลังงานแห่งชาติ แต่เวลาท่านไปกำแพงเพชรเมื่อเดือนกรกฎาคมเนี่ยครับ
ท่านใช้รถมีเป็นร้อยร้อยคันนะครับอย่างนี้ประหยัดพลังงานหรือครับ
ที่พี่น้องประชาชนเนี่ยไปบอกว่าเปิดแอร์ยี่สิบหกใช้พัดลมช่วยให้มีการประหยัดนะ
เรื่องนี้ผมคิดว่าขออนุญาตท่านประธานนะครับ ขอไป สไลด์ที่หนึ่ง
ท่านประธานครับเขาไม่ใส่ใจในการปราบปรามทุจริตเรื่องน้ำมันอย่างแท้จริง
ผมขออนุญาตท่านประธานไปเรื่องอันแรกเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเขียวครับท่านประธานครับ
อันแรกอยากให้ท่านประธานได้เห็นโครงสร้างน้ำมันก่อนนะครับ ขอสไลด์ครับ
คดีแรกนะครับเป็นกลโกงน้ำมันเขียวครับ จะมีไอ้โม่งกินน้ำมันเอาภาษีไปถมทะเล
และจะผลักภาระให้ประชาชนทำลายความมั่นคงทางทะเลและเศรษฐกิจของประเทศครับ
ผมขออนุญาตสไลด์เกี่ยวกับโครงสร้างเลยนะครับ อันนี้ครับ เรื่องนี้ต้องให้พี่น้องประชาชนได้เห็นก่อนนะครับว่า
คำว่าน้ำมันเขียวเนี่ยครับเป็นน้ำมันประเภทไหนน้ำมันในประเทศไทยเนี่ยครับมันมีหลายสีฮะ
มีสีแดงสีเหลืองแต่คำว่าน้ำมันเขียวเนี่ยครับมีไว้สำหรับให้พี่น้องชาวประมง
ซึ่งหากินให้ประเทศไทยในน่านน้ำสากลนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยครับ
เราจะเป็นการลดภาษีให้พี่น้องชาวประมงครับ ผมขออนุญาตสไลด์ต่อไปครับ
ท่านประธานครับอันนี้ครับ เป็นผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจน้ำมัน
ซึ่งเขาเป็นมือปราบครับและเขาเห็นการช่อฉนกลในของพี่น้อง
ประชาชนคนไทยได้รับความเดือดร้อนเรื่องน้ำมันก็เพราะโครงสร้างอันนี้ครับ
อันนี้จะเห็นชัดทั้งหมดเลยนะครับกว่าจะได้อันนี้มานี่แสนยากแสนเข็ญ
แต่ผมอยากให้ดูมุมขวาครับหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเอ่อ
น้ำมันก็คือมีกรมสัมพสมิต มีกรมศุลกากรมีธุรกิจพลังงาน
มีกองทัพเรือและมีกรมเจ้าท่า
นอกนั้นก็มีสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
แต่ท่านประธานครับไม่จบแค่นี้ครับมันมีใหญ่กว่านั้นครับ
ผมเรียนท่านประธานก่อนนะครับว่าน้ำมันเขียวครับขอชาร์จต่อครับ
คำว่าน้ำมันเขียวเนี่ยครับก็คือเป็นน้ำมันที่ที่จะต้องเติมสารสีเขียว
และนอกจากนั้นจะต้องมีสารมาร์คเกอร์เพื่อที่จะทำเครื่องหมายว่า
น้ำมันเหล่านี้ครับเป็นน้ำมันที่ไม่เสียภาษี
เป็นน้ำมันที่จะต้องนำไปจ่ายให้พี่น้อง ชาวประมงที่เรือประมงที่ออกนอก นอกทะเลหาปลานะครับ
แต่เรื่องนี้นะครับมันมีการทุจริตน้ำมันเขียวครับท่านประธานครับ
ผมขออนุญาตท่านประธานดูตัวเลขนี้ครับ
คำว่าน้ำมันเขียวที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ไปออกเรือเนี่ยนะครับ
ตัวเลขชัดๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ท่านประธานครับชาร์ตอันนี้แสดงให้เห็นนะครับว่า
ปีหกสิบมีปริมาณน้ำมันจำหน่ายออกไปหกร้อยสิบห้าล้านลิตรครับ

ในปีหกหนึ่งปีหกสอง ห้าร้อยเก้าสิบเก้าปีหกสาม หกร้อยสิบปีหกสี่
ท่านประธานครับดูตัวเลขด้านหลังดีๆนะครับ
ตัวเลขด้านหลังเนี่ยดูเผินไม่น่าจะมีอะไรครับ
เหมือนปกติแต่ท่านประธานลองดูกับผมนะครับ
และยังไม่มีการระบาดในประเทศไทย มันมาระบาดประเทศไทยเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ

ไม่ว่าจะเป็นปี หกศูนย์หกสอง หลังปฏิวัติใหม่ๆนะครับ
ถึงแม้ว่าประเทศชาติเราจะย่ำแย่เพราะเผด็จการครองเมือง
แต่เราก็ยังมีการหาเรือประมงให้มีการออกหาปลาในทะเลได้อยู่ครับ
ท่านประธานครับขอข้อมูลต่อไปที่ปีหกศูนย์หกสี่ครับ
เฉลี่ยนะครับว่าตัวนี้ครับชาร์ตท่านจะเห็นชัดๆนะครับ
ปีหกศูนย์หกสี่เนี่ยครับเรือเราไม่ได้ออกทะเลเท่าไหร่ครับ
ที่สำคัญก็คือปีหกสาม หกสี่เนี่ยมันเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ
และทำให้ลูกเรือประมงมีน้อยนะครับเนื่องจากการประกาศของท่านนะครับ
กองทุนน้ำมันก็จะต้องเก็บมากขึ้น

คอสชสั่งให้เรือประมงหยุดทำการเป็นอัมพาต

เรือประมงเนี่ยมีอยู่ร้อยหนึ่งในปีหกสามหกสี่เนี่ย วิ่งแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
น้ำมันมันจะต้องหายไปครึ่งหนึ่งถูกไหมครับ
แต่น้ำมันปีหกสาม หกสี่เนี่ยยังเท่าเดิมครับแถมมากกว่าเดิมด้วย
ล้านลิตร หกร้อยสิบแปด ล้านลิตรในปี หกสาม หกสี่
อันนี้ตัวเลขชัดนะครับว่าเรือขนาดจอดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
น้ำมันเขียวก็ยังใช้เท่าเดิม
อันนี้เป็นตัวเลขที่ได้มาจากสมาคมประมงแห่งประเทศไทยนะครับ
ท่านท่านครับผมขออนุญาต ต่อไปเลยนะครับว่า
ส่วนที่เหลือมันควรจะไปไหนครับ

น้ำมันเขียวเหล่านี้นะครับข่าวว่ามันหายไปในมือใครครับ
ขายให้ประมงต่างชาติหรือเปล่าครับ
หรือว่ามันไปตกอยู่ในผีปอบตนใด
อันนี้เป็นตัวเลขของการประมงพาณิชย์นะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
เฉลี่ยแล้วเนี่ยจะมีเรือประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบ ลำ
แต่โดยเฉลี่ยกลมก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลำ
เขาวิ่งแค่ สี่พัน ลำ

ท่านท่านครับผมขออนุญาตเอาสไลด์ต่อไปครับ
ทุจริตน้ำมันเขียวเนี่ยครับท่าน
มันทำให้ประเทศชาติเสียหาย
เพราะน้ำมันเขียวเนี่ยเป็นการช่วยเหลือ

แต่ปรากฏว่าหกร้อยล้านลิตร
ท่านใช้จริงสามร้อยล้านลิตร
อีกสามร้อยล้านลิตรหายไปไหนครับ
เราคิดง่ายก็คือถ้าสามร้อยล้านลิตรเนี่ยครับ
เอามาเสียภาษีให้พี่น้อง
ในประเทศไทยได้ใช้น้ำมันนะครับ
เงินจะสูญหายไป สองพัน กว่าล้านครับ

เป็นการเอาภาษีไปถมทะเล

ซึ่งมันผิดวิสัยนะครับว่า

เรือวิ่งน้อยน้ำมันกลับใช้เยอะ

มีการทุจริตน้ำมันไปสามร้อยล้านลิตร

ในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการ

ท่านไม่รู้เลยเหรอครับ เรื่องต่อไปครับท่านประธานครับ
ยังไม่พอครับโยนความผิดไปให้ ประมงพาณิชย์ วันดีคืนดีก็ไปจับเรือลำสองลำ
บอกว่าเรือประมงพวกนี้เป็นพวกที่ลักลอบเอาน้ำมันเขียวมาขาย
ผมเนี่ยใช้ความพยายามไปพูดกับพี่น้องที่ประกอบการประมงครับ
เขาบอกเลยนะครับว่าเรือประมงเนี่ยเวลาไปเติมน้ำมันเขียวนี่มันต้อง
วิ่งออกไปถึงสิบสองไมล์ทะเลเอาน้ำมันกลับมานี่
เรือลำเล็กนิดเดียวครับใส่น้ำมันเท่าไหร่มันก็ไม่คุ้มครับ
ถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยมันต้องแปลงเรือให้มีถังน้ำมันใหญ่ขึ้น
เวลาเอากลับเข้ามานะฮะท่านประธานครับ จริงอยู่ว่าเรือน้ำมันพวกนี้
กว่าจะได้น้ำมันเขียวคุณต้องไปลงทะเบียนมีการควบคุม
และคนที่ร่วมมือทำน้ำมันเถื่อนได้จะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐครับ
เพราะฉะนั้นจะไปโยนแพะไปให้พวกผู้ประกอบการประมงไม่ได้ครับ
แต่แพ้ตัวจริง เดือดร้อนเพราะเรื่องนี้ครับท่านประธาน

เรือประมงอันนี้ครับเล็กๆทำยังไงได้ครับ
กลายเป็นว่าปีปีหนึ่งรัฐจะต้องเสียหายแต่ว่าก็ไปแกล้งจับไม่กี่ลำ
มีบ้างนะฮะผมว่ามีแต่ว่าไม่เยอะครับ
แต่สิ่งเยอะกว่านั้นคืออะไรครับท่านประธานครับ
นั่นก็คือเรือประมงพาณิชย์ที่ถูกต้องตามกฎหมายเมื่อปีหกศูนย์หกสี่เนี่ย
ชัดเจนว่า ปีหกสามปีหกสี่เนี่ยมันวิ่งน้อยลงไปถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
น้ำมันเขียวกับสวนทางขึ้นสูงและสำคัญที่สุดก็คือ
มันมีเงินหายไปอยู่ที่ใครครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะที่เป็นประธานพลังงานแห่งชาติ
ท่านไม่รู้ท่านเป็นนายกตรีท่านก็ไม่รู้
ท่านประธานครับผมขออนุญาตผ่านไปถึงเรื่องอีกอันหนึ่งนะครับ
ที่ไปซ้ำเติมกับ พี่น้องชาวประมงของไทยครับ
นั่นหมายถึงว่ากรมสัมพสมิตก็ไปตั้งเงื่อนไข
ไม่มีความรู้จริงว่าเรือประมงไปที่ไหนเนี่ยเขาก็รู้กันหมดอยู่แล้วครับ
แต่ที่สำคัญก็คือประเทศไทยเนี่ยเราเคยมีชื่อเสียงในการหากินทางประมงอันดับต้นๆของโลกครับ
ถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยพอเอาชิปอันนี้ไปติดนะครับ
สิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นมากับพี่น้องชาวประมงคืออะไรครับ
มันก็เป็นการไปบ่งบอกแหล่งผลิตว่าปลาอยู่ที่ไหน
ประเทศไทยเนี่ยครับมีภูมิปัญญาของไต้กงครับ
จะเป็นที่รู้ดีว่าไต้กงเนี่ยเขาต้องใช้ความสามารถเฉพาะทัวร์สำหรับหาปลา
มันก็รู้สิครับว่าประมงอยู่ที่ไหนปลาอยู่ที่ไหน
ต่างชาติก็มาร่วมแห่เอาทรัพยากรประมงของเราไปหมดเลยครับ
อยากให้ท่านประธานได้ดูอีกอันหนึ่งก็คือการทุจริตน้ำมันเขียวเนี่ยครับ
มันมีแค่นี้จริง สองพัน กว่าล้านจริงไปใบเสร็จ
ผมขออนุญาตผ่านไปถึงอีกเรื่องหนึ่งครับท่านประธานครับ
เป็นคดีที่สองขอสไลด์ครับ
เรื่องนี้นะครับมันเป็นกลงของมาร์เกอร์
คำว่า marker เนี่ยหมายถึงว่ามันเป็นสารชนิดหนึ่งที่จะต้องไปเติมลงในน้ำมัน
เพื่อที่จะต้องให้รู้ว่าน้ำมันอันนี้ครับ
เป็นน้ำมันที่จะต้องส่งขายไปต่างประเทศให้ประเทศเพื่อนบ้านโดยเสียภาษีน้อยหรือไม่เสียภาษีเลย
และมีการล็อกสเปค marker ตัวนี้ครับ
และไม่พอยังเบิ้ลราคาและมีการจ่ายเงินทอนกันด้วย

สารลักเกอร์ตัวนี้นะครับมาร์เกอร์เนี่ยเป็นการผิดจริงๆแล้วเนี่ย

ที โอ อาร์ เมื่อปี หกสาม หกสี่ ก่อนหน้านี้เป็นสิบ สิบปีครับ
เขาก็ใช้สารอันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ในการที่จะเติมเข้าไปในน้ำมัน
เพื่อป้องกันน้ำมันทุจริตน้ำมันที่จะรั่วไหล
แต่ท่านท่านเห็นไหมครับสารมักเกอร์อันนี้เนี่ยครับ
มีการคิดค้นโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ได้มีการปรับปรุงจนกระทั่งตกผลึกกรมสัมภาษมิตร
ก็ได้ใช้มาตลอดนะครับไม่เคยมีปัญหาไม่มีข้อบกพร่อง
เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยครับมีอันเดียวครับท่านประธานครับ สารอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาคิดมาจากเปลือกมังคุดครับท่านประธานและมีสารเคมีเข้าไปผสมสามารถที่จะตรวจสอบทางเคมี
และเห็นชัดเจนว่าจะมีน้ำมันปลอมหรือไม่ปลอม
ท่านประธานครับตอนนี้เนี่ยครับฝากท่านประธานว่า
กลายเป็นว่ามันมีการขบวนการที่จะต้องเปลี่ยนมาร์เกอร์ตัวนี้ครับ

อันนี้ครับ สารมาร์เกอร์อันใหม่เนี่ยครับ
เขามีการออก ที โอ อาร์ ปีหกห้าเนี่ยครับ ใน ที โอ อาร์ มีประมาณยี่สิบกว่าหน้า
แต่สาระสำคัญนะครับผมได้ถามแล้วนะครับ
นักวิชาการซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทที่จะเป็นการเติมสารมาร์กเกอร์
บริษัทเก่าบริษัทใหม่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ เขาชี้ให้ผมเห็นนะครับว่า
การใช้ เครื่องตรวจวัดปริมาณ marker เนี่ยจะต้องไม่เติมสารเคมีที่ใช้ในการวิเคราะห์ทดลอง
และสังเคราะห์ทางเคมีใดๆในตัวอย่างน้ำมันที่ใช้ในการทดสอบ
อันนี้หมายถึงอะไรครับท่านท่านครับ ก่อนหน้าเนี่ยครับเรามีการตรวจน้ำมันปลอม
น้ำมันที่ไม่เสียภาษีน้ำมันที่จะต้องส่งขายไปเมืองนอก
น้ำมันที่จะต้องเป็นน้ำมันเขียวไปให้เรือโดยใช้เครื่องมือทางเคมี
นั่นหมายถึงว่าเป็นวิทยาศาสตร์และสามารถตรวจสอบได้ แต่ท่านประธานลองดูอีกอันนะครับ
ที โอ อาร์ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใหม่เนี่ยครับ ล้มขบวนการทุกอย่างเลยครับ
เพราะว่าอันเดิมเนี่ยมันเป็นเคมีตรวจสอบได้แต่อันนี้ท่านหมายถึงอะไรครับ
หมายถึงว่าท่านจะต้องใช้คนใช้ทางกายภาพตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่เรามั่นใจได้เหรอครับว่า คุณเห็นน้ำมันสีเขียวก็เป็นสีแดง
พลเอกประยุทธ์จะมองเห็นไหมครับว่าน้ำมันนี้ปลอมปนหรือไม่
เพราะใช้คนเป็นตัวกำหนด ผมขออนุญาตเปรียบเทียบให้ท่านประธานเห็นนะครับ
ขอชาร์ตที่สิบสองครับจะได้เห็นชัดครับ
ตัวนี้ครับท่านประธานครับ อีกอันหนึ่งครับต่อเลยครับ
อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยครับถ้าเป็นปีหกสาม หกสี่เนี่ยครับ
เขาจะมีเครื่องตรวจรับหมายถึงว่าเช็คสอบว่าน้ำมันมันปลอมมันปลนหรือมันมีสารมาร์เกอร์หรือไม่
ห้าร้อยชุดครับ แต่อันใหม่เนี่ยได้ใช้คนมีแค่หนึ่งร้อยแปดสิบชุดครับ
ขออนุญาตเอาสไลด์แผ่นที่สิบห้าครับ อันนี้ครับ
อันเก่าเนี่ยครับถูกกว่าดีกว่าเป็นวิทยาศาสตร์สองร้อยห้าสิบแปดบาทต่อกิโล
อันใหม่เนี่ยครับ หกร้อยบาทต่อกิโลท่านประธานสังเกตเห็นไหมครับว่า
ที โอ อาร์ ปีหกห้าเนี่ยครับแค่หนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
แต่ทราบว่าทำสัญญากันห้าปีครับก็ประมาณหกร้อยล้าน
อนุญาตครับท่านประธานเรื่องยังไม่จบแค่นี้ครับ
ฝากท่านประธานต่อไปถึง ที โอ อาร์ ของปี หกสี่ ก่อนครับ ขออนุญาตสไลด์ต่อครับ
อันนี้ครับท่านประธานครับในปีหกสี่ครับ
วันที่ห้าสิงหาปีหกสี่เนี่ยครับเขามีการล็อกสเปคของมาร์เกอร์ตัวใหม่
โดยให้เหตุผลในประกาศนะครับว่าถ้าจัดซื้อในปีหกสี่มาร์กเกอร์จะเหลือเยอะ
ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเปลี่ยนสเปคเฉยๆเขาก็เลยออกหนังสือตรงนี้ครับ
มาแก้เกี้ยว และเสร็จแล้วก็ยกเลิกสเปค ที โอ อาร์ ของ marker ปี หกสี่ ไปเลยครับ
ที โอ อาร์ ของมาร์เกอร์ปีหกห้าครับท่านประธานครับทีนี้ผมขออนุญาตไปเร็วๆหน่อยนะครับ พอหลังจากปีหกห้าเนี่ยครับเสนอแล้วนะครับ
มีบริษัทที่ได้ อยู่ในโครงข่ายของคนที่จะมีคุณสมบัติประมูลได้เนี่ยครับ มีอยู่สองบริษัทครับ
บริษัทแรกคือบริษัทจันวานิชบริษัทนี้ครับเป็นคนไปร่วมออกแบบเป็นคนไปร่วมทำ ที โอ อาร์ ด้วย
แต่ว่าก็เข้าร่วมประมูลด้วยนะครับ ก็เป็นหนึ่งในสองบริษัทที่อยู่ในข่ายที่จะได้รับการประมูล
บริษัทนี้เป็นบริษัทค้าอาวุธเมื่อไม่กี่ปีมาเนี้ครับและเปลี่ยนมาค้าไอที
และไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับสารเคมีที่ไปเติมน้ำมันเลยครับ
บริษัทนี้เนี่ยครับกำลังตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำกิจกรรมบางอย่าง
และผมมั่นใจนะครับในระหว่างบริษัทสองอันที่กรมสัมพสมิตเลือกไว้เนี่ยครับ
และทำเครื่องมือทำบัตรเครดิตทางอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
บริษัทนี้นะครับกำลังรอจะเซ็นสัญญา ผมฝากท่านประธานถามท่านพลเอกประยุทธ์
ให้โทรไปถามสัมพสมิตสิครับ ท่านสันติก็ได้ครับ ว่าตกลงสองบริษัทนี้บริษัทไหนได้
แต่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นคืออะไรครับมันจะมีการปล่อยให้น้ำมันปลอม ปล่อยให้น้ำมันผีปล่อยให้น้ำมันเถื่อน
มาเข้าในประเทศไทยเยอะแยะมากมายครับ ผมขออนุญาตท่านประธานครับเรื่องนี้นะครับ
ทั้งทั้งที่อะไรก็ต่างกันไปนะครับแต่ท่านประธานลองดูต่อนะครับ
เรื่องชาร์ตต่อไปเป็นชาร์ตเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจน้ำมันเขียวเนี่ยครับ ผมคิดว่ามีเรื่องอีกอันหนึ่งที่ยิ่งใหญ่สำคัญกว่า
นั่นก็คือขบวนการเกี่ยวกับการโกงน้ำมันเถื่อนปล้นชาติ โครงการนี้ครับ ผมจะตั้งชื่อง่ายๆว่าเป็นโครงการสวมถังครับ มันจะสวมยังไงท่านประธานลองดูกับผมครับ
ท่านประธานทราบดีนะครับว่า น้ำมันเนี่ยครับเป็นเรื่องสำคัญ ก่อนหน้านี้ ประเทศไทยมีสามทหารใช่ไหมครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อความมั่นคงทางพลังงานเราก็แปลสามทหารเนี่ยให้เป็นปตท ก็ดีครับ
ปตทเนี่ยเพื่อที่จะได้ไป ไม่ให้มีบริษัทข้ามชาติมาฮุบกิจการภายในของประเทศไทย
ปลาใหญ่ของปตทตอนนี้เนี่ยครับแทนที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทย
กินทุกอย่างครับ ไม่พอไปลงทุนที่
อินโดนีเซียสวนปาล์มกำลังเป็นปัญหาอยู่ที่ปปช.
ไม่รู้เป็นหลายพันล้าน และเร็วๆนี้นะครับ
ก็ไปซื้อเอาเงินปตทสดสดนะครับแสนสี่หมื่นแปดพันล้าน
ไปซื้อหุ้นที่บริษัทเยอรมันนะครับเงินสดสดนะครับเงินเหล่านี้ครับ
ไปซื้อแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าจะมีเพื่อนสมาชิกบางคนนะครับ
แฉว่าใครอยู่เบื้องหลัง ว่าก็ได้ครับ
ท่านรัฐมนตรีพลังงานนี่แหละครับ
ท่านประธาน ทราบดีนะครับทุกคนที่มาเป็นรัฐบาล
งบในกระทรวงพลังงานไม่เยอะครับ แต่ใครๆก็อยากดูกระทรวงนี้ครับ
สาเหตุคืออะไรครับสาเหตุก็เพราะอย่างนี้ครับ
มันมีโครงข่ายเกี่ยวกับการช่อกงน้ำมันเยอะแยะมากมายครับ
พวกที่เป็นเหลือบเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นเจ้าพ่อที่อยู่ในวงการพลังงาน
ก็มักจะเอาพวกขุนทหารทั้งหลายนะครับมาเป็นบอร์ด
เอามาคุ้มครองตัวเองเพื่อที่จะช่วยกันหาประโยชน์
อันแรกน้ำมันเขียว ไม่กี่พันล้าน สองพันล้าน
อันที่สองต่อมานะครับเป็นการสวมถังท่านประธานครับ
ท่านประธานจะเห็นนะครับว่าอันนี้ครับเป็นการโกงน้ำมันเถื่อน
เครือข่ายน้ำมันเถื่อนนานาชาติครับ
ขออนุญาตท่านประธานตามผมไปดูครับ
ขอคลิปต่อไปครับ อันนี้ครับเป็นเครือข่ายเรียกว่า
อภิมหา โกงน้ำมันของประเทศมหากาพย์เลยครับ อันนี้นี่คือ
ยะโฮบารูครับอยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทย
เป็นเขตน่านน้ำสากลครับ
ท่านประธานครับอันนี้ไม่ผิดกฎหมายนะครับเป็นเรื่องที่เราฉายออกมาแล้วผมให้เด็กๆลูกน้องเนี่ยผมฉายเองด้วยซ้ำไปครับ
เห็นชัดเจนเลยครับและไอ้รูปขวามือนี้ฮะก็คือเรือน้ำมัน
เรือน้ำมันลำนี้ครับผมเรียนท่านประธานกับพี่น้องประชาชนให้ได้รับทราบนะครับว่า
ถ้าคิดไม่ออกเนี่ยมันใหญ่กว่าเรือจักรีนฤเบศรอีกครับ ในนี้เนี่ยครับจะมีเครื่องมือสำหรับใช้
กลั่นน้ำมันทุกอย่างครับจะกลั่นเป็น ออกเทนก็ได้เป็นเบนซินก็ได้เป็นดีเซลก็ได้
เรือลำนี้เนี่ยครับเป็นที่รู้กันเลยนะครับว่า เอาน้ำมันมาจากประเทศ
ไม่เปิดเผย ว่ากันตรงๆก็คือน้ำมันที่ประเทศถูกแซงชั่นนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีลิเบียบ้างอีรักบ้างตอนนี้ก็อาจจะมีรัสเซียด้วย
ตอนนี้ก็จะมีเรือทอยน้ำมันเขาเรียกแท้งเกอร์นะครับประมาณสักหมื่นบาเรล
สองหมื่น บาร์เรลไปทยอยเอาจากเรือนี้ออกมาครับ
แต่ท่านผ่านรู้ไหมครับเรือลำนี้ครับหุ้นส่วนเป็นคนไทยครับ
พลเอกประยุทธ์ไม่รู้เหรอครับ ประธานพลังงานแห่งชาติไม่รู้เหรอครับ
ท่านประธานครับผมพูดไปเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงจะกล่าวหาท่านนายกอย่างเดียวนะครับ
ผมเรียนว่า เรื่องนี้ครับท่านประธานลองดูสิครับว่ามันมีขบวนการเอาเนี่ยครับ
สวมถังครับ ขออนุญาตคลิปต่อไปครับ หลังจากที่เรือไปขนน้ำมันมาแล้วนะครับ
คลิปเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หลังจากที่เรือไปขนน้ำมันมาแล้วเนี่ยครับ
ผมเช็คสอบแล้วนะครับท่าเรือที่ขึ้นน้ำมันในประเทศไทยเนี่ย
มีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าท่าครับท่าลงกลั่นที่ถูกต้องของระยองเฟียว
ของไทยออยของปตททั้งสงขลาทั้ง เพชรบุรี
ทั้งภาคกลางภาคตะวันออกมีหมดครับสมุทรปราการก็มี
ท่านประธานครับไอ้เรือเหล่านี้ครับเวลาเขาเอาน้ำมันมาเนี่ยครับ
มันมีทั้งน้ำมันสดน้ำมันดีเซลน้ำมันดิบ
วิธีการที่จะโกงเนี่ยครับแน่นอนว่าเรือลำนี้น้ำมันไม่ถูกกฎหมาย
ของที่เอาเข้ามาทอยเนี่ยบางส่วนออกนอกต่างประเทศไปให้ประเทศเพื่อนบ้านเรา
แต่แน่นอนว่ามีบางส่วนเข้ามาในเมืองไทยครับนั่นหมายถึงว่าน้ำมันอันนี้ครับ
มาขึ้นท่าพวกนี้แต่วิธีทำทำยังไงครับ ท่านประธานคงเห็นนะครับว่า
มันมีแท้งน้ำมัน แท้งน้ำมันแท้งหนึ่งเนี่ยครับ
เขาก็จะใส่ไว้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเอาน้ำมันเหล่านี้ครับ
ที่ทอยเข้ามาใส่ในถังครับ ฟอกจากเถื่อนเป็นน้ำมันถูกต้องครับ
ขออนุญาตดูคลิปอันนี้แล้วท่านประธานจะเห็นครับ ขอเชิญคลิปวิดีโอสัก สองสาม นาทีครับ
ดังเนี่ยไกลหลายกิโลทีเดียวนะครับ ชาวบ้านที่นั่นแหมถ้าเป็นเราก็
หวาดผวาทีเดียว นะครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ผวาใช่ ค่ะ
คืนนี้นะคะก็ได้เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวทีเดียวค่ะ
ภายในโรงกลั่นน้ำมันหล่อลื่นขั้นพื้นฐานศรีราชาบริษัทไทยลูเบส
จำกัดมหาชนเลขที่ หนึ่งหกสามทับหนึ่งเก้า หมู่เจ็ด และหมู่ที่เจ็ดตำบลทุ่งสุขลา

ซึ่งก็เป็นบริษัทในเครือของไทยออยล์นะคะ
เสียงระเบิดนั้นดังไปไกลถึงตัวเมืองศรีราชาค่ะ
ซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า ห้า กิโลเมตรนะคะ

ก็ได้เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงที่ถังเก็บน้ำมันขนาด สองหมื่นห้าพัน ลิตรค่ะ
ซึ่งเป็นถังบรรจุน้ำมันเครื่องของบริษัท

อันนี้เกิดเหตุเมื่อกันยาปี ห้าสาม
ไม่น่าจะเกี่ยวกับรัฐบาลชุดนี้นะครับ แต่ท่านประธานเชื่อไหมครับ
ตอนนั้นถ้าจำความกันได้ข่าวสารใน YouTube มีอยู่ สาเหตุก็คือว่าเติมน้ำมันล้นครับ
โหลดน้ำมันจากเรือซึ่งไม่รู้ว่าพิสูจน์ได้ไม่ได้นะครับแต่คนที่จะต้องรู้ดีคือใครครับ
ก็คือคณะกรรมการเป็นประธานกิจการของไทยออยล์ในขณะนั้นนะครับ ชื่อพลโทประยุทธ์จันโอชาครับ
เป็นประธานเป็นบอร์ดของไทยออยล์ตั้งแต่ปี ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ก็เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูครับ
ท่านรับเงินไปเท่าไหร่ สิ่งที่ผมจะบอกท่านประธานก็คือว่าที่ผมพูดเนี่ยครับ
มันอาจจะมีข้อสรุปไปแล้วน้ำมันมันโหลดมาเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุเติมน้ำมันแล้วไม่ดี
และอย่าชี้แจงแทนผมนะครับว่าทุกปั๊มทุกโรงกลั่นจะต้องมีหัวจ่าย
ซึ่งหัวจ่ายเนี่ยครับเขาจะมีตัวควบคุมฮะ มีผู้รู้มีคนที่หวังดีกับประเทศชาติ
มาให้ข้อมูลผมครับ ว่าจริงๆแล้วถังกลั่นโรงกลั่นทั้งหมดเนี่ยครับ
มันจะมีเครื่องมือซึ่งเขาเป็นคอมพิวเตอร์เรียลไทม์ครับสามารถที่จะเช็คได้ว่าน้ำมันมันจะเข้าเมื่อไหร่ออกเมื่อไหร่
น้ำมันจะเข้ากี่ลิตรกี่ล้านบาเรลมีหมดครับเครื่องนี้ สามพัน กว่าล้านครับ
แต่ท่านประธานเชื่อไหมครับ มันเสียตลอดครับ เดี๋ยวก็ซ่อมเดี๋ยวก็เสีย
เสร็จแล้วพอเสียเสร็จปุ๊บก็ใช้แมนนวลนะครับไอ้ที่เกิดเหตุที่ศรีราชาเมื่อปีห้าสามเนี่ย
ผมก็สันนิษฐานว่ามันลืมไม่ได้เตรียมกันโหลดมาน้ำมันล้นล้นเสร็จป๊บดีครับ
ระเบิดชาวบ้านไม่เจ็บตายกันเหมือนปรมาณูเลยนะครับ ท่านประธานครับ
เรื่องที่ผมจะต้องพูดเนี่ยครับไม่ได้หมายถึงว่าผมมาใส่ร้ายลมๆแรงๆ
แต่ผมยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับ
ท่านรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วครับมันมีวิธีอย่างนี้
ท่านเป็นประธานกิจการของไทยออยปีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม
ท่านเป็นผบทบ และท่านก็ส่งขุนทหารทั้งหลายเนี่ยครับ
เข้าไปเป็นบอร์ดไม่ว่าจะเป็นสีกากีสีเขียวไปทั้งนั้นนะครับ
เพราะ คนที่อยู่ในวงการพลังงานเนี่ยเขาคิดว่าคนที่เป็นทหารเป็นตำรวจ
ที่กำลังมีดาวรุ่งจะได้เป็นผู้มีอำนาจมีอิทธิพลในเมืองเราเนี่ย
เอามาเป็นบอร์ดก็รับเงินสามล้านห้าล้านสิบล้าน
แต่ถึงเวลาครับท่านประธานครับ สิ่งที่มันเสียหายก็คือ
น้ำมันที่มันควรจะต้องถูกบริโภค โดยคนไทยยากจน
เดี๋ยวนี้เติมน้ำมันเนี่ยมอเตอร์ไซค์ร้อยบาทเนี่ยแป๊บเดียวครับ
เติมน้ำมันห้าร้อยเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยครับ สาเหตุเพราะคุณบริหารผิดพลาด
สาเหตุเพราะว่าคุณโกงกินน้ำมันจนกระทั่งไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนว่าเราจะลดยังไง
ผมบอกท่านประธานไปถึงพี่น้องประชาชนเลยนะครับว่าถึงแม้น้ำมันโลกจะลดราคานะครับ
แต่ประเทศไทยหลังจากนี้อีกหกเดือนแปดเดือนเนี่ยน้ำมันก็ยังแพงอยู่ดีครับ
สาเหตุเพราะอย่างนี้ครับ ท่านประธานครับ รถที่เอาจากปั๊มน้ำมันมา
จากโรงกลั่นมานะครับบางอันก็ไปบอกว่าเป็นกาก สารตกค้างของการกลั่นน้ำมัน
เป็นฮัสซันดัส แต่ในนั้นนะครับขนไปขนไปเนี่ยเป็นน้ำมันดีเซลเกือบทั้งนั้นครับ
บางทีก็มีการขนออกไปต่างประเทศแล้วก็มาเก็บภาษีเมืองไทยคืนไปอีกครับ
แบบนี้เหรอครับพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยจะใช้น้ำมันได้ดีได้ถูก
ท่านประธานครับผมกล่าวหาเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าจะ ลอยลอย
พลเอกประยุทธ์ เมื่อวานเนี่ยครับ ท่านก็ไปบอกว่าโอ้ยพวกคุณดีแต่พูด
พวกคุณ มีแต่นั่งร้านแน่จริงก็เอาหัวกลับมาสิ
ผมว่า ภาพนี้มัน ท่านคิดไหมครับ พรรคเพื่อไทยผมเนี่ยครับ
พวกเราเป็นสถาบันฮะ พรรคเพื่อไทยผมเนี่ยครับ
เรามีอะไรก็ต้องมาปรึกษาหารือกว่าจะเป็นนโยบาย ท่านประธานครับ
ผมไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงกับ นายกประยุทธ์นะครับ
พี่น้องประชาชนบอกผมนะฮะ ว่าถ้าสามปีที่แล้วเนี่ย
นายกชื่อชัดชาติ ประเทศไทยจะเป็นยังไงครับ
ขณะนี้ท่านไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่นนะครับ ท่านแข่งกับชัชชาติ
ผู้ว่ากทมเนี่ยฮะลองถามพี่น้องประชาชน
เด็กเล็กเนี่ยครับเขาจะรักใครเขาจะเชื่อใคร
วันนี้นะครับท่านประธานครับ เมื่อวานท่านนายกท้าสส.
พรรคเพื่อไทยตัวเล็กๆคนหนึ่ง ขออนุญาตเอ่ยนามครับ
สสมณพรเจริญศรีท่านได้แนะนำได้บอกข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
นายกก็ไปบอกนะครับว่าอ้าว คุณมาช่วยสิ
เดี๋ยวจะบอกไปให้ไปช่วยกันจับพ่อค้ายาบ้าไปช่วยกันจับ
คนค้ายาเสพติด วันนี้ผมขออนุญาตท้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ท่านครับ ถ้าท่านจริงใจ ท่านต้องการให้พี่น้องประชาชนคนไทยบริโภคน้ำมัน
ที่ถูกต้องนะครับราคาถูกนะครับ
และเป็นธรรมนะครับไม่มีนอกมีในเกี่ยวกับเรื่อง
การคอลลับชั่นโกงภาษีน้ำมันแบบนี้นะครับ ท่านเอาตามผมครับ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยครับเป็นถึงนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
เป็นถึงประธานนโยบายพลังงานแห่งชาติท่านเอากับผมอย่างนี้ไหมครับ
ประกาศวันนี้เลยนะครับว่า จะขอตั้งหน่วยอาสาสมัคร
ป้องกันประโยชน์ของประเทศชาติครับ โดยขอรับนักศึกษาที่จบจากปิโตรเคมี
และนักศึกษาที่จบจากวิศวะสหการ เอาแค่สักร้อยสองร้อยคนพอครับ
เอาไปเพื่ออะไรครับ เอาไปเพื่อคุมหัวใจเหล่านี้ครับ
จะได้รู้ว่าน้ำมันเถื่อนมันมายังไงมันออกไปยังไงมันสวมถังยังไง
สมัยก่อนท่านประธานครับเราเคยมีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่า
มีการตัดไม้แล้วสวมต่อเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่สวมต่อนะครับ
เอาน้ำมันปลอมมาสวมถังเป็นน้ำมันจริงอะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใครจะรู้บ้าง
นายกจะรู้หรือเปล่า ผมขอท้านะครับ ถ้าท่านตั้งคณะกรรมการชุดนี้ไปตรวจหัวจ่าย
ผมว่าไม่เกินเดือนหรือเดือนครึ่งนะครับรับรองเราจะได้ใช้น้ำมันถูก
รับรองเราจะเห็นเลยนะครับว่าใครได้ผลประโยชน์เหลือบน้ำมันเหล่านี้ครับ
ผมเรียนท่านประธานว่าสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปเนี่ยครับ
เหตุการณ์ไหม้ศรีราชาก็ดี เหตุการณ์ที่ท่านเป็นประธานกิจการของไทยออยล์ก็ดี
ทำไมท่านไม่รู้อะครับ แล้วถึงวันนี้ขึ้นมาเนี่ย
พอถึงเวลาน้ำมันจะลดทีท่านก็แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะถึงเวลาน้ำมันจะลงทีเนี่ย
ก็มีปัญหาอย่างเงี้ยครับแต่ท่านท้าเอาอย่างที่ผมว่าเนี่ยครับ
ผมคนหนึ่งจะไปด้วยครับ เราไม่สามารถจะเอาโดรนบินในประเทศเพื่อนบ้านหรือในน่านน้ำทะเลได้
แต่เราสามารถที่จะให้พลเอกประยุทธ์เช็คหัวจ่ายแค่นี้ได้เลยครับ
น้ำมันเถื่อนไปที่ไหนน้ำมันปลอมไปที่ไหน ท่านประธานครับ
กล้าไหมล่ะครับ เอาไหมล่ะครับ ง่ายๆครับ
ผมว่าวันนี้เนี่ยถ้าประกาศไปรับนักศึกษาที่ไปคุมหัวจ่ายของโรงกลั่นทั้งหมด
รับนักศึกษาไปดูว่าเรือกลั่นน้ำมันที่มันมาเนี่ยมันเป็นเรือจริงไหมน้ำมันเขียวจริงไหม
เกอร์ก็จะไปเปลี่ยนใหม่น้ำมันเขียวก็โกง
เดี๋ยวนี้ถึงขับจะเอาน้ำมันปลอมมาเป็นน้ำมันจริงแบบนี้ผมว่าประเทศชาติอยู่ไม่ได้ครับ
มันเหมือนเป็นการปล้นชาติ พี่น้องประชาชนต้องรับกรรม
สินค้าจะต้องแพงพ่อค้าหนุนหลังจริงครับ
ผมขออนุญาตท่านประธานไปอีกนิดนึงนะครับ
ท่านประธานคงเห็นว่าขณะนี้ครับ ขอ ชาร์ตต่อครับ
พี่น้องประชาชนที่เป็นชาวประมงผมขออนุญาตต้องสรรเสริญนะครับ
สาเหตุที่ท่านได้ให้โอกาสผม ให้ข้อมูลผม
เขาบอกว่าเขาถูกโกงนะครับ ผลักความรับผิดชอบมาไว้ที่พี่น้องชาวประมง
และที่ผ่านมาพี่น้องชาวประมงเนี่ยทำตามกฎเกณฑ์ทุกอย่าง
ยอมจ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อที่จะไปขอรับน้ำมันเขียวแต่ถึงเวลาขึ้นมาเนี่ย
ก็ให้กรมสัมพสมิตรเนี่ยมาเพิ่มเติมให้ชาวประมง
ด้วยการบังคับให้เขาจะต้องติดตั้งระบบต่างต่าง และไม่กลัวเลยนะครับ
โกงเพื่อทำลายช่องทางทำมาหากินของพี่น้องประชาชนยังไม่พอนะครับ
ไม่รับฟังความคิดเห็นว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีเลย
แถมไม่พอทำลายความมั่นคงทางทะเลด้วยนะครับ
โดยการเปิดช่องทางทุกทางให้ประมงต่างชาติเนี่ยได้มาเห็นว่า
ทรัพยากรปลาของเมืองไทยคนไทยเก่ง
จะไปหาปลาหาอะไรได้ที่ไหนโดนแย่งหมดครับ
และทำลายชีวิตความเป็นอยู่ของชาวประมง
ผมขอท่านประธานครับ ว่าวันนี้ฮะยังไงผมก็ไว้ใจนายก

สิ่งที่ผมกล่าวมาเนี่ยครับ ท่านประธานเห็นเรื่องนี้ไหมครับ
ชื่อสุพัฒนพงษ์ชาวพันมีชาว
ขณะนี้เป็นรองนายกด้วยนะครับและคุมกระทรวงพลังงานด้วยนะครับ
แล้วก็บอกท่านรองสุพัฒนภงนะครับไม่ต้องมาตอบ
ผมไม่ได้พูดถึงท่านแต่ผมพูดถึงคนที่แต่งตั้งท่านมา
ท่านทำยังไงครับทำให้น้ำมันปาล์มหายไป สองหมื่นหนึ่งพัน ล้าน
กลับมาวันขวามือครับ เดือนสิงหาครับปีหกสาม
ท่านก็ตั้งคนคนนี้ครับมาเป็น รองนายก
มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ท่านประธานครับก็เดี๋ยวมีฉากต่อไปครับ
คนคนเดียวกันเนี่ยครับ คุมปตทคุมพลังงาน
ได้เสนอให้ปตทเอาเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านสดๆ ไปซื้อหุ้นที่เยอรมัน
ผมไม่ถามสุพัฒนพงศ์ครับท่านรองนายกครับ
แต่ผมจะถามประยุทธ์จันโอชาครับ ว่าท่านตั้งคนอย่างนี้มาเพื่ออะไรครับ
ก็เอาเงินของปตทไปซื้อ อย่างนี้เหรอครับ
ท่านจะมาบริหารประเทศชาติต่อ ท่านประธานครับ ในท้ายสุดนะครับ
ผมขออนุญาตท่านประธานว่าสิ่งที่ผมได้ลำดับมาเนี่ยครับ
มันเหมือนเป็นภูเขาน้ำแข็งครับ ด้านบนเนี่ยครับมันมีนิดเดียวครับ
เรื่องน้ำมันเขียว ต่อลงมาเนี่ยครับที่ผมบอกว่าเปลี่ยน marker เนี่ยครับ
มันกลายเป็นว่ามันจะ โกงกินน้ำมันเถื่อนทั้งประเทศทั้งทางทะเลทางบก
และอันหลังสุดเนี่ยครับขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนระดับโลกครับ
อันนี้ต้องย้ำนะครับ เพราะมันเป็น ปริงดูดเลือดเป็นเห็บดูดเลือด
คนไทยไปตลอดนะครับ พี่น้องคนไทยไม่ทราบนะครับ
เรื่องเหล่านี้ผมเลยขออนุญาตท่านประธานว่า ผม เข้าใจได้ทุกประการ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยครับเข้ามาสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยการทุจริตครับ
นั่นหมายถึงทุจริตโดยการยึดอำนาจมาจากประชาชน
เมื่อวานนี้ท่านยกมือยอมรับเลยนะครับว่าท่านเป็นคนปฏิวัติ
ท่านเข้าสู่การเมืองโดยการเข้ามาทางหน้าต่างครับไม่ได้มาทางประตู
ท่านได้อำนาจมาโดยการปล้นประชาชนถือว่าไร้คุณธรรมไร้จริยธรรม
เราจะคาดหวังอะไรกับนายกคนนี้ครับ เมื่อเข้ามาโดยทุจริต
หวังจะคิดประโยชน์และจะคืนความสุขให้พี่น้องประชาชน
เป็นไปไม่ได้ครับ ปากว่าตาขยิบ ใจอย่างปากอย่าง
หมายเพื่อต้องการรักษาอำนาจของตัวเองให้อยู่นานที่สุด
เท่าที่จะนานได้เท่านั้นเองครับ ไม่สนใจเลยนะครับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย
ต้องการอะไร เพื่อต้องการค้ำยันอำนาจของตัวเอง
โดยใช้สว องค์กรอิสระ และพรรคการเมืองที่นิยมเผด็จการ
เป็นนั่งร้านเท่านั้นนะครับ ตราบใดที่ท่านยังอยู่ในตำแหน่งนะครับ
ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศจะต้องเดือดร้อนกันอย่างทั่วหน้าครับ
ประเทศชาติจะล้าหลังการทุจริตจะเต็มบ้านเต็มเมือง
องค์กรอิสระจะไร้ประสิทธิภาพ กระบวนการตรวจสอบจะล้มเหลวครับ
ทุกวันนี้พี่น้องประชาชนอดอยากปากแห้ง ถึงขั้นมีคนพูดว่า
ชาวนาต้องอดข้าวครับท่านประธานครับ ตอนนี้ชาวนามีหนี้สินลุงลัง
ติดหนี้ธกส มีคำพูดบอกว่างาช้างไม่อาจจะงอกออกจากปากสุนัขได้นะครับ
ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ ได้การทุจริตอำนาจมาเนี่ย
จะแก้ปัญหาทุจริตบ้านเมืองได้อย่างไรครับ ประชาชนจะคาดหวังอะไรที่จะมีความเป็นดีอยู่ดี
หลังพิงฝา ตัวเองต้องตกต่ำดำดิ่ง ลูกหลานไม่มีอนาคตมืดมนครับ
ทุกคำพูดที่พลเอกประยุทธ์พูด ถือว่าเป็นการหลอกลวงประชาชนไปวันๆหนึ่งครับ น้ำไม่อาจจะรวมกับน้ำมันได้แน่นอนครับท่านประธานครับ
ที่มาจากพระเด็จการ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นนายกที่อ้างว่ามาจากการเลือกตั้งแต่ธาตุแท้ท่านก็คือเผด็จการอยู่ดีครับ
ท่านท่านครับ วันนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนจริงๆยากจนทุกหย่อมย่า
พลเอกประยุทธ์ไร้ประสิทธิภาพไร้ปัญญาขาดความจริงใจในการแก้ปัญหา
ใช้เงินงบประมาณเป็นเบี้ยสุรุ่ยสุร่ายไม่มีก็กู้ไม่มีก็กู้
แต่ผู้ใช้หนี้ต่อไปก็คือลูกหลานพี่น้องประชาชนคนไทยครับ
ท่านประธานครับ ก่อนที่ผมจะพูดอันสุดท้ายมีคลิปอีกอันหนึ่งฮะท่านประธาน
มี สองสามอันที่อยากให้ท่านประธานเห็นนะครับ
หลังเราอภิปรายครับ มันมีการต่อรองกันครับ
อันนี้ไม่ใช่ผมนะครับเป็นข่าวทั่วไป
รัฐมนตรีต่อรองเอางบประมาณให้ห้าสิบล้านสามรัฐมนตรีให้หนึ่งล้าน
และตอนนี้ก็เป็นที่เกษมเปรมปรีต่างๆเลยนะครับผมไม่ได้หวังเลยนะครับ
รมชให้หนึ่งล้านอีกสามรมชอีกพรรคให้หนึ่งล้าน
อีกสองรมตก็ให้หนึ่งล้าน วันนี้เนี่ยพรรคฝ่ายค้านเขย่าแรงยังไงอะครับ
มันก็ไม่เกิดผล แต่พี่น้องประชาชนโปรดรับทราบนะครับ
ว่าสิ่งต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดตรงนี้ครับท่านประธานครับ
ขออีกรูปหนึ่งครับ อันนี้ก็ปตทครับท่านประธานครับ
บ้านนี้คุ้นๆไหมครับอยู่แถวดินแดงอะครับ เลยรั้วนี้ไปเลี้ยวซ้ายเนี่ยครับ
ก็เป็นปั๊มปตทครับ แต่ท่านประธานเห็นรูปด้านบนไหมครับ
ช่องทางนี้แหละครับเป็นช่องทางที่ไปเก็บกล้วย
ช่องทางนี้แหละครับที่ไปรับกล้วย เที่ยวที่แล้วงบประมาณก็เอาไปสามโล
หลังงบผ่านเอาไปอีกเท่าไหร่ เที่ยวนี้ก็เหมือนกันครับท่านประธาน
ขอฟ้องพี่น้องประชาชนเลยครับ ผมเรียนท่านประธานว่า
ถ้าวันใดผมมีอำนาจวาสนาหรือผมสามารถจะมียานวิเศษได้นะครับ
ผมจะเอาเครื่องสแกนไปตั้งปากทางตรงนี้ครับ
เลยเข้าไปเนี่ยเป็นบ้านป่าลอยต่อครับ สวนกล้วยคงเยอะมากครับ
ท่านประธานครับ แปด ปีที่ผ่านมาพอแล้วหรือยังครับ
พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย บริหารโดยทหารที่ไร้ประสิทธิภาพ
ท่านประธานเชื่อไหมครับ ประเทศเยอรมันในสมัยสงคราม
เขามีทหารอยู่สี่ประเภทครับ ประเภทที่สี่เนี่ย
เขาบอกว่าเป็นทหารที่โง่ขี้เกียจ เยอรมันก็ยังเห็นว่าเป็นประโยชน์ครับ
ยังเก็บไว้ใช้ยังให้เป็นนายพลอยู่อย่างน้อยก็ไม่ก่อปัญหาไม่สร้างปัญหาครับ
แต่ประเภทที่สามนี่ครับท่านประธานครับ เขาบอกว่าเป็นทหารที่โง่ขยัน
เยอรมันเอาไปทำอะไรทราบไหมครับ สั่งฆ่าทิ้งเลยครับ
เพราะว่ายิ่งให้ทำงานยิ่งเลอะยิ่งให้ทำงานก็สร้างปัญหาครับ
ผมขอเรียนว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นทหารประเภทไหนผมไม่ทราบนะครับ
แต่ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนคนไทย
ผมขอใช้โอกาสนี้เพื่อคุ้มครองพี่น้องประชาชนคนไทย
โดยการอภิปรายเนื้อหาทั้งหมดครับและท้าท่านประยุทธ์ด้วยนะครับ
ว่าให้ตั้งคณะกรรมการที่จะไปตรวจสอบเนี่ยฮะผมอาสาไปด้วยครับ
ขอไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชาอย่างเดียวก็คือขอให้รีบออกไปเร็ว
เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนครับผมขอบพระคุณท่านประธานครับ